ไปเป็นของขลังซะ เป็นเจ้าแม่
หลายคนคงได้เห็นภาพแล้วนะคะเชื่อว่า
จะนำพาเงินทองขายของดีมาให้ด้วย
แขวนไว้หน้าร้านเลยค่ะงานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังจ้า
ถ้าทำให้ใครค้าขายดีก็ยินดีค่ะ อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ อันนี้เพิ่งเห็นเลยค่ะตะกี้เลย น่ารักดีค่ะแปลว่าคือเป็นอะไรที่อาจจะเป็นสีสันมั้งคะ จะชื่นชอบส่วนตัวอะไรอย่างนี้ด้วยละค่ะ คือเบลก็ยินดีหมดละค่ะ ถ้าใครจะชอบเราในรูปแบบไหน คือเบลรู้สึกว่ามันไม่ได้กระทบตัวเบลอะเราก็เห็นภาพก็รู้สึกดีนะ ก็น่ารักดีอะค่ะ
ธรรมดาไม่ แปลก ปีนี้เบลล่าปังมากดัง มากนะคะ ก็ เออนะถ้าเออ นะ อะถือรวงข้าวก็อุดมสมบูรณ์กันทุก คนนะคะ ค่ะ ค่ะ อืม เหมือนนาง กวักไง เอาไปวางไว้เผื่อจะกวักทุกอย่างเข้ามากวักเงินกวักทองเบล ล่าเขารับทรัพย์ไปเท่าไหร่ปีนี้ อืมเจ้าแม่การะเกดค่ะ ไม่รู้ พี่หมื่นจะมาตามด้วยหรือเปล่านะ